จากพรรคประชาธิปัตย์ค่ะ หมายเลขสี่ ดรเอสุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์นะคะ
ก็พาทีมงานออกไปหาเสียงแต่เช้าเลย
ไปที่ตลาดพระขนงนะคะไปเจอกับพ่อค้าแม่ค้าทั้งหลายเนี่ย

มีการนำเสนอแนวทางการแก้ปัญหาเรื่องของน้ำท่วมขยะแล้วก็รถติดค่ะ
ในเขตวัฒนาโดยเฉพาะปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากของเขตนี้
คือเจ้าตัวบอกนะคะว่าอยากจะมาทำให้
เพราะถือว่าเป็นต้นทางสำหรับพื้นที่กรทม.
ฝั่งตะวันออกตั้งแต่ประเวทจนถึงลาดกระบังค่ะ
ส่วนการเปิดตัวทีมงานผู้ว่ากทมในช่วงโค้งสุดท้าย
ดรเอบอกแบบนี้ว่าอยากให้ติดตามดูกันต่อไปก่อนค่ะ อะอีกคนนึงนะคะผู้สมัครเลือกตั้ง
ว่ากทมเบอร์หนึ่งนายวิโรจน์ ลักขณาอดิศรจากพรรคก้าวไกลลุยหาเสียงแต่เช้าเหมือนกันค่ะ ไปพบปะประชาชนที่ตลาดเช้าหมู่บ้านสินทวีบางมด เป็นตลาดขนาดใหญ่นะคะจะได้ขอคะแนนเสียงนำเสนอนโยบายที่ต้องการเปลี่ยนแปลงกทม จะเร่งเปิดเมืองกระตุ้นเศรษฐกิจให้คนกรุงเทพได้ใช้ชีวิตตามปกติ แล้วก็มั่นใจเต็มร้อยในศึกเลือกตั้งครั้ง
นี้แม้ว่าจะเหลือเวลาอีกแค่สิบวันนิดๆก็ตามค่ะ อะก็นับถอยหลังกันแล้วนะคะยังไงก็ เลือกแล้วหรือยังมีอยู่ในใจ
แล้วหรือยังนะคะแล้วก็สะท้อนปัญหากันหน่อยไหมคะ
ใช่ค่ะตอนนี้เนี่ยใกล้ถึงวันเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพแน่นอนค่ะ
ทุกคนเขาก็ต้องหาแนวทางในการจะแก้ไขปัญหาของกรุงเทพมหานคร
คุณผู้ชมที่เคยเจอปัญหาการใช้ชีวิตประจำวันในกรุงเทพมาแล้วเนี่ยนะคะ
ทางไทยรัฐก็เลยอยากจะเชิญชวนชาวกรุงทุกคนมาร่วมบอก
ร่วมเล่าร่วมแชร์ปัญหาที่ประสบพบเจอกันหน่อย
จะเป็นรูปจะเป็นวีดีโอหรือข้อความใดได้ทั้งหมดเลยค่ะ
ก็ช่วยกันนะคะส่งปัญหาถึงผู้ว่าคนต่อไปด้วยกันนะคะ
จะได้เร่งแก้ไขปัญหาให้ด้วยค่ะ